จากรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีปัญหาคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณ สองสาม มาตราด้วยกัน
คือมาตราที่หนึ่งคือมาตราสองร้อยหกสิบเก้าเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศยี่สิบปี
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เกี่ยวกับอำนาจวุฒิสภาในการโหวตนายกรัฐมนตรี
แล้วก็มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เกี่ยวกับการคุ้มครองคำสั่งคณะรักษาความสงบทุกฉบับ
ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางนิติบัญญัติบริหารตุลาการที่ได้รับรองในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อย
ซึ่งผมจะอภิปรายมาตราที่สำคัญที่สุดคือมาตราที่สองร้อย
คือการให้อำนาจวุฒิสภาสามารถโหวตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งในรัฐสภามีถึง สองร้อยห้าสิบ เสียงก็คือ หนึ่งในสาม ของจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่สามารถโหวตนายกรัฐมนตรีได้
อีกทั้งที่มาของวุฒิสภาเราต้องยอมรับว่าไม่ได้มาจากประชาชน
แต่อำนาจของวุฒิสภาดังกล่าวเนี่ยสามารถกดดัน บีบคั้น ความไม่เป็นอิสระของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในหลากหลายมิติในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ถ้าวันนั้นเราไม่เลือกมสี่สิบสี่ก็ยังคงอยู่คณะรักษาความสงบก็ยังคงอยู่
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจำนวนหนึ่งจึงตัดสินใจเลือกเพื่อให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้
เพื่อไม่ให้มีขอสชเพื่อไม่ให้มีมาตราสี่สิบสี่
ณปัจจุบันก็มีสสจำนวนมากกว่าสองร้อยห้าสิบท่าน
นักศึกษาประชาชนมาเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐมนูญฉบับปัจจุบัน
โดยการเปิดทางในการตั้งสสลตามรัฐมนุนมาตรา สองร้อย
เพื่อตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสักสองร้อยคนมาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
เพื่อมากำหนดกติกาใหม่ให้กับบ้านเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง
โดยสสลมาจากประชาชนและให้ประชาชนลงมติว่าจะรับหรือไม่รับ
เมื่อเป็นกติกาที่ชอบทำแล้วประชาชนส่วนใหญ่ก็จะยอมรับ
อย่างน้อยก็เป็นการแก้ไขลดปัญหาความขัดแย้งในบ้านเมืองได้ระดับหนึ่ง

พวกเราเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจะได้เอาเวลา
ไปช่วยแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจที่ตกต่ำสุดๆในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า
ที่ยังไม่จบง่ายๆผมจึงมีความเห็นและเห็นชอบ
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการเปิดทางตั้งสสลตามมาตรา สองร้อย
แต่โดยส่วนตัวแล้วจะไม่แตะต้องมาตราหนึ่งและมาตราสองเด็ดขาดขอบคุณครับ